เริ่มต้นสำคัญครับที่ทำให้มาสนใจแล้วก็จริงจังกับมวยครับ

ทีนี้เราก็รู้สึกว่าเออเวลาดูแล้วมีความสุข
อยากให้เด็กไปถึงฝันนะคะ
ค่ายของเราครับมีมีจุดเด่นอะไรที่แบบว่าไม่ไม่เหมือนค่ายที่อื่น
ก็คงจะเป็นเพราะว่าเราน่าจะเป็นหัวหน้าค่าย
ก็เลยอาจจะเป็นจุดเด่นกว่ากว่าค่ายอื่นเขา
ของค่ายครับจะใช้สอนนักมวยเสมอครับ
หนึ่งเลย ต้องมีความฝันก่อน
ความฝันของนักมวยคือเป็นยอดมวยหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้เป็นยอดมวยก็เลิกมวยไปเถอะค่ะ
เวลาทุกครั้งที่ขึ้นไปชกมวยจะแพ้หรือชนะเรา
มันเป็นเกมกีฬาแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้นักมวย

ครับ
อย่างที่อยู่ในวงการมวยสักพักสักพักอะครับ
ถ้าเป็นในตำนานเลยอะค่ะก็น่าจะเป็น
ได้ดู YouTube เอ่อน้องมวยเก่าๆในตำนานนะคะ
ค่ะ แม่ครับบทบาทจากการที่ เราอาจจะเคยเคยเป็นทำบทบาทอื่นมาก่อน
เด็กอะค่ะเด็กก็ให้ใจเรามาเราก็ให้ใจเขาไปค่ะมันก็จบปัญหาได้ง่ายค่ะ
อันนี้คือขึ้นขึ้นมาเป็น หัวหน้าประมาณสักปีสองปีได้แล้วใช่ไหม
ไม่ถึงกับปี เกือบปีค่ะเกือบปีมาแทนพ่อค่ะ ประมาณปี ครับ ครับ
ว่าการขึ้นมาแล้ว เรามีมุมมองหรือว่าสิ่งอะไรที่เราพัฒนา
เด็กอะค่ะเอ่อเรื่องเรื่องการระหว่างชกมวยใช่ไหมคะ เป็นยังไงครับ
ก็บอกให้เด็กเออตั้งใจมากๆอะ ก็คือเราต้องไปหาความฝันให้เจออะค่ะ
ซึ่งก็เราก็พยายามปั้นนักมวยอยู่แล้ว คือถ้าเด็กไม่มีความฝันเนี่ยเรา
เราก็ไม่อยากปั้นอยู่แล้วค่ะ ก็พยายามให้เด็กหาความฝันตัวเองให้เจอปลุก
ที่นักมวยชกก็ต้องไปให้ให้คำแนะนำเขาด้วยใช่ไหมครับ
คือเราเรามีการเตรียมตัวยังไง อ๋อคือ
คือก่อนก่อนชกเลยเนี่ยเราตั้งเกมกันไว้แล้วว่าคู่ชกเราเราต้องสู้กันยังไง
พอขึ้นไปบนสังเวียนอะยกต่อยกคือเราก็ต้องทำเกมสวัสดีค่ะ ก็ต้อง อืม
ต้องคอยบอกว่าเอ่อยกนี้เราแพ้อะไร เราต้องทำยังไง

สวยแล้วก็ เซ็กซี่สุดตอนนี้ เราเรารู้สึกไงครับ ค่ะ
ก็ยินดีนะคะที่ที่มีคนมีคนชมแล้วก็ดีใจค่ะ แต่ว่าก็อยากให้ดูผลงานกันมากกว่าค่ะ
คือการใช้ชีวิตหรือการที่มามาเวทีมวยครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ก็มีเยอะนะคะเอ่อคนรู้จักเยอะแล้วก็เรื่องค่ายเราก็ดีขึ้นค่ะ
ก็มีเอ่อทั้งเซียนมวยแล้วก็แฟนคลับให้ความนับถือกับค่ายเยอะมากขึ้นค่ะ